คุณผู้ชมคะพูดถึงเคสโทรศัพท์มือถือที่มันฟรุ้งฟริ้ง

ตอนนี้ทางสคบเองก็ประกาศให้ติด

เพราะว่าของเหลวที่บรรจุมันเป็นสารเคมีพิษ

ตั้งแต่ปี๕๙เขามีการออกมาเตือน
ปีหกศูนย์ก็มีการออกประกาศสคบให้ระวังกันแล้วนะฮะ
ใช่ทีนี้ผู้ค้าส่งค้าปลีกเองก็เตรียมที่จะโละสต๊อกเลยนะคะ
โดยนายถิตินนสิงหาผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลาก
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบเนี่ย

บอกว่ามีการออกประกาศราชกิจจานุเบกษา
ให้ผู้ผลิตผู้นำเข้า
หรือผู้ประกอบการที่จัดจำหน่ายเคสโทรศัพท์มือถือ

ที่มีของเหลวบรรจุอยู่ภายใน

ต้องทำฉลากสินค้าคำเตือน
ระบุไว้เลยว่าอันตรายหากของเหลวรั่วไหล
โดยใช้ตัวอักษรที่มีสีต่างจากพื้นผิวผลิตภัณฑ์
แล้วก็ต้องมีขนาดใหญ่กว่าตัวอักษรอื่นด้วยนะคะ
คือให้แสดงไว้แบบมันไม่ลบ
ให้แสดงไว้แบบคงทนที่ตัวผลิตภัณฑ์เลย
แล้วก็มีรายละเอียดสินค้าอย่างชัดเจน

ระหว่างโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
หรือว่าปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
โดยเฉพาะผู้ผลิตผู้สั่งหรือนำเข้า

เพราะว่าจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

มีผลบังคับใช้ แปด กรกฎาคมนี้นะคะ
โดยผอกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลาก
ก็บอกว่าสาเหตุที่ต้องออกประกาศแบบนี้

ที่ไปโดนน้ำน้ำสารเคมีมันรั่วไหลออกมา
คือก่อนจะประกาศเขาพิจารณากันมาโอ้โหเป็นปีแล้วเหมือนกันนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีกฎหมายควบคุม
เรื่องของผลิตภัณฑ์ชนิดนี้มาก่อนนะฮะ
ค่ะแล้วก็สารที่เป็นของเหลว
ปัจจุบันเขาใช้เป็นสารชะล้างในโรงงานอุตสาหกรรมไง
แล้วก็ผู้เสียหายที่ออกมาร้องเรียน

คือเป็นแผลผู้พองแบบนี้นะคะโดนผิวหนัง
ก่อนหน้านี้มีการตรวจสอบนะเวลาโทรศัพท์มันร้อนเนี่ย
มันก็ทำให้เคสมันรั่วได้
แล้วก็ของเหลวที่อยู่ข้างในมันก็รั่วออกมาได้นะฮะ
ค่ะดังนั้นก็เลยพิจารณาให้สินค้ากลุ่มนี้
เป็นสินค้าที่ควบคุมฉลากพิเศษ
เพื่อแจ้งเตือนผู้บริโภคในเบื้องต้น
ก็นี่แหละค่ะผู้ประกอบการค้าปีกรายย่อย

เพราะไม่รู้ไงว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนผิดกฎหมาย

แล้วคิดว่าผู้นำเข้าน่าจะกันกรองมาระดับหนึ่งแล้ว
ดังนั้นรัฐบาลควรจะแก้ไขปัญหาต้นทางมากกว่า
อย่างผู้ค้าส่งเคสมือถือศูนย์การค้าเสือป่าก็บอกนะ
เตรียมละจะยกเลิกจำหน่ายเคสพวกนี้

และลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยนิยมแล้วด้วยนะคะ